ชีวิตของน้องการ์ตูนและครอบครัวได้ไหมฮะ
ก็ครอบครัวของน้องการ์ตูนเปิดร้านสเต็กอยู่ริมถนน
แต่ปรากฏว่าถูกรถคันหนึ่งพุ่งเข้าชนในร้านนะครับ
จนทำให้คุณพ่อของน้องการ์ตูนเสียชีวิต
ส่วนตัวน้องการ์ตูนเองตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
นี่ครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นะครับก็กลางดึกของวันที่ สิบเก้า กันยายน
กรณีรถกระบะพุ่งชนร้านสเต็กย่านบางบอนกลางดึกเลยนะครับ
ก็ทำให้คุณพ่อของน้องการ์ตูนเสียชีวิต

ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองและก็ตาบอด
เนื่องจากประสาทตาฝ่อต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้
ขณะที่นายพานุทัศน์ศักดิ์สืบพันธ์ผู้เป็นพ่อเสียชีวิต
ล่าสุดคดีนี้คือได้ถึงที่สุดแล้วเมื่อปี ห้าเก้า
คือสาร สารดีกาตัดสินจำคุกนางสาวน้ำพึ่งคู่กรณีเป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
แล้วก็ให้จ่ายเงินชดใช้จำนวน หก ล้านบาทให้กับครอบครัวของน้องการ์ตูน
ทุกวันนี้นะผู้เป็นแม่ของน้องการ์ตูนรับภาระในการดูแลน้อง
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณแม่ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจร้านสเต็ก
จริงแล้วคุณแม่จะโพสต์บ่อยแล้วก็โพสต์เล่าเรื่องของลูกสาว
ในการดูแลลูกสาวที่เริ่มเติบโตผ่านมา ห้า ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง
อาการเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่นักข่าวสนใจ
ก็คือคุณแม่โพสต์ไว้แล้วบอกว่าทุกวันนี้คู่กรณีนะ
ยังไม่ให้การช่วยเหลือเยียวยาใดกับครอบครัวทั้งสิ้น
สักบาทสักสตางค์สักแดงเดียวยังไม่มี
คุณแม่ยังสู้ชีวิตอยู่นะ

แต่ทีนี้ก็ต้องทำงานหาเงิน
แล้วก็อนาคตของลูกสาวน้องการ์ตูนจะเป็นอย่างไรต่อ

เรื่องนี้นะครับสื่อก็สนใจแล้วก็นำเสนอ
เรื่องราวของคุณแม่กับน้องการ์ตูนรถประตูของเราก็นำเสนอไป
ขณะที่เพจดังตอนนี้เพจดังกระโหลกแดง
ออกมาแฉ คุณแฉชีวิตดีของนางสาวน้ำพึ่งกับสามี
หลังออกจากคุกแล้วแต่ปรากฏว่าเนี่ยฮะตีนผีชนน้องการ์ตูนชีวิตรวยจังเลยนะฮะ
มีเงินซื้อรถใหม่ซื้อเกมให้สามี
โดยไม่เคยมาเยียวยาดูแลเหยื่อจากความคึกขนองของตัวเองเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีการนำคลิปพฤติกรรมของการขับรถของทั้งคู่มาเผยแพร่
บอกว่าคืนที่เกิดเหตุก็น่าจะขับไล่กวดกันมาแบบนี้แหละนะฮะ
วันเวลาผ่านไปความสูญเสียที่ผ่านไป
ไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้ได้บทเรียนเลย
ซึ่งยังเป็นข้อสงสัยอยู่ถึงทุกวันนี้ว่า
คืนนั้นใครขับกันแน่น้ำพึ่งหรือสามี
ส่วนน้ำพึ่งกับสามีปัจจุบันมีมอเตอร์ไซคันใหญ่มีรถกระบะแต่งซิ่ง
โอ้โหสวมแหวนทองเนี่ยเต็มมือไปหมดเลยนะ
แล้วก็ส่งลูกเรียนเอกชนด้วยนะครับ
แล้วก็เพจกระโหลกแดงยังโพสต์ต่อเนื่อง
แล้วก็ล่าสุดนะครับระบุว่าชีวิตดีของน้ำพึ่งใจเสงี่ยม
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำทิพย์ชื่นชัยแสงสุริยา
มีสร้อยทองแหวนเพชรมอเตอร์ไซค์รถกระบะแต่งซิ่ง
โต๊ะสนุกอยู่เอกชัยร้อยเก้าแต่ไม่เคยเหลียวแลเหยื่อเลย
อันนี้ยังไม่รวมเขียงหมูที่เป็นธุรกิจของครอบครัวอีกด้วยนะ

ใช่คือเรื่องนี้นะจริงไทยรัฐทีวีของเราก็ตาม
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณจอมขวัญก็นำเสนอเรื่องนี้นะคะ
กับ ห้า ปี เรื่องที่ไม่มีการเยียวยาจากคู่กรณีเลย
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคุณผู้ชม
ลงไปที่พื้นที่อยากให้คุณผู้ชมดูหน้าจออันนี้ให้ดี
นี่เป็นคลิปที่ทีมข่าวของเราแอบถ่ายมาได้

เล้งคืออดีตสามีของนางสาวน้ำพึ่งค่ะ

ทีมข่าวบอกว่าเหมือนน่าจะเป็นนางสาวน้ำพึ่งเนี่ย
ซ้อนวินมามาลงที่บ้านตรงนี้ค่ะ

ทีนี้ทีมข่าวพยายามเดินเข้าไปสอบถาม
แต่ก็โดนผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายอีกสองคน
พูดเหมือนกับแบบจะพยายามกัน

คุณเจ้าของตลาดไม่ให้เข้าพื้นที่
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยแอบบันทึกมาได้
มันเป็นคลิปจากโทรศัพท์ช่วงที่มันเกิดความชุลมุน
งั้นขอดูเลยละกันค่ะคุณผู้ชม
เขาอยู่ไหนอะ ไม่รู้สิ เดินไปไหนไม่รู้ทำไมอะ มีอะไรเขา ถามทำไมอะ เขาไม่ได้อนุญาตให้นะเจ้าของตลาดเขาไม่ อนุญาต ให้ใครมาเดินเออ เปล่าจะถามเขาเฉย แล้วมาตั้งกล้องอะไรในในเผื่อใน ตั้งกล้องทำไม ใจเย็นๆเนาะยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ ผมมาตามหาพี่น้ำผึ้งเฉย ไม่มัน วุ่นวาย
ทีมข่าวก็สงสัยทำไมเราจะไปหาคนชื่อน้ำพึ่งไม่ได้
ในตลาดต้องมีคนกันท่าไว้แบบนี้นะครับ
ที่สำคัญทีมข่าวได้รับการเปิดเผยมาจากคนคนหนึ่งนะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ว่าคนคนนี้เป็นใคร
เพราะอะไรเราก็ต้องเหมือนปกป้องพยานของเราเหมือนกันนะครับ
โดยพยานของเรายืนยันบอกว่าตลาดนี้เจ้าของก็คือพ่อของนางสาวน้ำพึ่ง
ส่วนพฤติกรรมของนางสาวน้ำพึ่งนั้นก็ใช้ชีวิตแบบโอ้โหรูหราไฮโซเลย

หลายคนก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่จ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของน้องการ์ตูนนะครับ
ฟังเสียงพยานลับของเราหน่อยนะฮะ
แต่ทำอะไรไม่ได้ แต่ป้าทำอะไรไม่ได้ จริงป้าทำป้าสงสารเขานะ สงสารน้องการ์ตูนนะ อย่างที่อย่างอย่างอย่าง อย่างที่พูดกันอะ อืมใช้ชีวิตแบบแล้วแต่มันซื้ออะไรมันซื้อไม่ได้ไงเพราะมันเป็นบุคคลล้มละลายไงเข้าใจ
มันซื้ออะไรมันซื้อไม่ได้แต่มันไฮโซมาก ทรงผมมันอะไปสระทีอะเป็นพัน

บ้านบ้านน้ำผึ้งอยู่ไหนผมไม่ได้ไอ้นี่ บ้านน้ำผึ้งอยู่ไหนน้ำผึ้งก็อยู่กับพ่อมึงไง

เขาเป็นเจ้าของตลาดที่นี่น้องก็ไปสืบเอาเองแล้วกัน
คือคดีนี้ก็ถูกไปเปรียบเทียบกับคดีใหญ่ๆแล้วครับ เพราะว่าคดีใหญ่ๆเขาก็จ่ายเงินชดเชยเยียวยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ช่วยน้องการ์ตูนด้วย
คดีนี้ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่จะต้องดูต่อไปว่าการบังคับคดีเนี่ย
ในการที่จะให้ผู้ก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาแก่ครอบครัวของน้องการ์ตูนจะเป็นอย่างไร
เพราะคุณแม่น้องการ์ตูนนะโอ้โหเป็นคนที่สู้สุดๆจริง กำลังใจเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยนะครับ จริงค่ะ
แล้วก็น้องการ์ตูนเป็นเด็กที่มีหัวใจมีพลังเหมือนกันในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อนะฮะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้มันเริ่มท้อไงมันเริ่มท้อตรงที่ว่าเงินเยียวยาทำไมไม่เอามาให้สักทีนะครับ
เพราะว่าคุณแม่ยังต้องทำงานเปิดร้านสเต็กขายของหาเงินหาทองมาดูแลลูก
แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ด้วยกำลังใจของทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาอยากให้ช่วยน้องการ์ตูนด้วยนะ
คือเหตุการณ์ผ่านมาห้าปีแล้วด้วยนะคะ

คือขั้นตอนการบังคับคดีมันก็อาจจะล่าช้าสื่อเราต้องช่วยแหละในการที่จะกระตุ้นนะคะ